ซ้อมโบกมือกันไปค่ะเมื่อวานนี้นะคะนางสงกรานของเราปีนี้
สวยสดงดงามกันเหลือเกินนะคะมากันหลายสาวเลย
พี่แอนที่ไอคอนสยามก่อนนะคะนี่จัดเต็มเลยนะคะสวย
คือไม่ได้แต่งชุดไทยในรอบ สิบหก ปีค่ะ
ขนาดนี้พี่แอนจะตื่นเต้นขนาดไหน

ไปฟังพี่แอนนะคะเทพีสงการสวยสวย
สมกับเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเลยค่ะ
มันตื่นเต้นนะคะแล้วมันก็หยิบจับอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ สนุกดีนะแอนว่ามันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆ
เลยอะค่ะ พี่เอว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่เห็น ยัง
ยังไม่ได้ให้ดูแต่เดี๋ยวเขาคงรู้แล้วล่ะค่ะ
สงการคงอยู่แถวจังหวัดใกล้กรุงเทพ

เพราะว่าเพราะว่าก็ไปนั่งรีแล็กซ์อะไรไป
แล้วเราก็อยากอัปเดตว่าตอนนี้แบบ เราทำละครนะ
เราก็อยากรู้ว่าพฤติกรรมคนตอนนี้เที่ยวอะไร
ชอบอะไร ฮิตอะไร
ก็ไปสำรวจตลาดสนุกดี
หยุดสงการก็เริ่มงานก็วันที่สิบแปดก็ทำงานเลยค่ะค่ะ

ก็ปล่อยให้หมากมิวไปเที่ยวกันจนอิ่มแล้ว
ต้องกลับมาช่วยพี่ไถนา

มิวบาทแล้วก็พี่แอนค่ะแต่สวยจริงเนาะ